เอาล่ะคุณผู้ชมเราติดต่อข่าวสารกันมาหลากหลายเรื่องราวแล้วนะคะ

หมอไก่สวัสดีครับ หลายคนบอกโอ้

มาช้ายังดีกว่าไม่มา
และมาพร้อมกับด้านหน้าค่ะ

เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่รุ่งนะคะอ่าแล้วก็

ก็คือจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของพวกการค้าขาย
การเจรจาไปเจอลูกค้าลูกค้าใจอ่อน

ให้เรามีเสน่ห์เมตตามหานิยม

วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีจะได้รับไปนะคะ

เรามาตรวจสอบภาพรวมกันหน่อย
หมอไก่บอกว่าสามราศีเนี่ย
ช่วงนี้ดวงเห็งหนักมาก
ในช่วงนี้เพิ่งเริ่มเข้าสู่เดือนใหม่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คดวงชะตา
ในช่วงเดือนนี้กันสักนิดนึงนะคะ
ก็จะมีทั้งหมดสามราศีที่โอ้โหดวงเนี่ย

เลยค่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะคะ
เริ่มจากอันดับที่สามกันก่อนเลยนะคะ
อันดับที่สามก็คือชาวราศรีมีนนั่นเองค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะ
เรียกว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากนะคะ

เพราะว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นนะคะ

ในเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของเขานิดนึง
เขาเรียกว่าดวงเขาเป็นราศีวินาศ

วินาศเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการปกปิด

ชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมีความสามารถ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่อวดภูมิ

ใช่เลยค่ะนะคะโดยรวมถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน

อันนี้มีโอกาสที่จะสมหวังมากนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าการขายอยู่ในช่วงนี้
ก็เรียกได้ว่าจะลืมตาอ้าปากได้นะคะ
อาจจะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหร่ำรวยเป็นเศรษฐีทันทีทันใด
ภายในเดือนเดียวใช่ค่ะแต่ว่าก็เรียกได้ว่าโอ้โหดีขึ้นเยอะ

ราศีมีนจะค่อยดีขึ้นอย่างแน่นอน

ดวงดีประจำเดือนมิถุนายนได้แก่

เรียกได้ว่าดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลง
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน

มีงานใหม่โปรเจกต์อะไรใหม่เข้ามานะคะ

ก็มีงานใหม่มีงานที่ดี

งานนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

แต่ความสำเร็จเนี่ยมันจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป

ใช่เลย ใจเย็นนะคะยังไงความสำเร็จ
อยู่ไม่ไกลแน่นอนอดทนกันหน่อยนะ

ดวงเฮงหนักมากอันดับหนึ่งได้แก่ ชาวราศีกันค่ะ ใช่เลยค่ะราศี กัน ราศีกัน
ชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่พลิกจากลายมาก
ดีมาก นะคะเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ลังท้ายอยู่ในอันดับที่สิบสอง โอ้โห
มาหลายเดือนนะคะการที่เขาอยู่ในอันดับที่สิบสองเนี่ยก็คือหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมา

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือมีเรื่องให้คิดให้เครียดมาตลอดนะคะ

หนึ่ง นะคะก็ถือว่าดวงชะตาคือดีมากนะคะ
จะเกิดสิ่งดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้

ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าความสุขวาสนา

แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามราศีที่บอกว่าจะดีจะปังเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่เฉย
เดี๋ยวมันก็จะดี ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ทุกคนก็ต้องตั้งใจทำมาหากินกันไปด้วย จริง ใช่
เอาล่ะหลายคนบอกว่าถ้าฉันยังไม่ใช่สามราศีนี้
หรือรวมไปถึงถ้าอยู่ในสามราศีนี้แล้วอยากจะได้เคล็ดลับความปังในเดือนนี้ค่ะหมอไก่
วิธีการเสริมดวงนะคะคือถ้าสมมติว่าในช่วงนี้การเสริมดวงมันอาจจะเหมือนว่าเป็นไปได้ยาก
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยไปไหว้พระ อ่าใช่ค่ะ ไปไหนก็ไม่ได้
ก็คือเราต้องเน้นการทำบุญอยู่ที่บ้าน
การสวดมนต์ถือว่าเป็นวิธีที่โอ้โหดีมากนะคะ
ง่ายด้วยนะคะไม่ต้องออกไปไหนนะคะแล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย
ไม่เสียสตังค์ไม่ต้องออกไปไหนทำได้ทุกวัน

วันเกิดนี่คือรวมคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับนี่เราเริ่มกันที่วันอาทิตย์วันจันทร์
นี้นี่คุณผู้ชมถ่ายเอาไว้ก่อนนะเอามือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เลย

คือต้องตั้งนโมสามจบก่อนใช่ไหมคะหมอไก่อธิบายยังไงยังไงดี
อย่างแรกนะคะก็คือต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิก่อนนะคะ
จากนั้นเนี่ยท่องนโมสามจบ ให้ท่องก่อนนอนอันนี้จะดีมาก นะคะ ค่ะ อ่า
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นไปได้เนี่ยสมมุติว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ท่องทุกวันอาทิตย์
อันนี้ก็จะดี นะคะจะดีมากเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยท่องเป็นประจำ
อันนี้ส่งถึงจะเกิด มีวันอาทิตย์วันจันทร์แล้ว วันต่อไปอีกครับ มี
ถ่ายภาพเก็บไว้นะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่เกิดวันต่างๆอะ
วันศุกร์วันเสาร์ด้วยนะคะยังไงถ่ายภาพเก็บไว้เลยเรา
หรือถ้าแบบทำไม่ได้หรือว่าไม่มีเวลาเอาเฉพาะตรงวันเกิดของตัวเอง

นี่เป็นเคล็ดลับความปังแบบง่ายเลยคุณผู้ชม
แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบเจาะลึกกว่านี้
และวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ได้แก่คุณ
คุณสมยศคำพาพันธ์นะคะ
เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
ถามมาเรื่องโชคลาภการเงินและสุขภาพค่ะ
นะคะดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปรัฐวีธาตุนะคะ
ปัทวีธาตุหมายถึงธาตุดิน
ตัวเขาเนี่ยเกิดในปีฉลูแล้วก็เกิดในราศีพฤกษก

ใช่ค่ะคือคุณสมบัติของคนที่เกิดในธาตุดินนะคะ
ก็คือเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องเจอกับอุปสรรคมาเยอะนะคะ
เพราะว่าดวงของเขาเขาเรียกว่าดาวเสาเข้า

ดึงไงดึงสาวเข้ามาสาวเข้ามา
พระเสาเหมือนเขาบอกพระเสาแทรก
ใช่ประมาณนั้นนะคะเจอเข้าไปก็เงิบนะคะ
แต่ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ
หมดเคราะห์เนี่ยช่วงวันเกิดที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ใช่ค่ะดีขึ้นนะคะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงดวงดาว
แต่เรียกว่าดีกว่าชีวิตในช่วงที่ผ่านมามาก
จะดีขึ้นเรื่อยด้วยโชคลาภเป็นไงคะ อ่าในเรื่องของโชคลาภนะคะ

ทำงานเป็นหลักนะ คะไม่ใช่แบบเป็นลาภแบบที่เป็นลาภลอยหรือว่าลาภจากการเสี่ยง ดวง อ่าใช่ ค่ะ อ่าการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะ คะเพราะว่างานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วย อ่า ยังไม่มี ช่วงนี้ การเงินค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินทรัพ
สินมาเป็นชิ้นๆด้วย อ๋อ ก็มีโอกาสนะ สุขภาพค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ
เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือชีวิตหนักหน่วงเครียดมาเยอะนะคะ
ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะคะ
แล้วก็สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องช่วงล่าง

เอาล่ะคุณผู้ชมและแน่นอนนะคะว่าวันนี้คุณสมยศเป็นผู้โชคดี

ให้หมอไก่แนะนำว่าถ้าคุณสมยศได้ไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้างคะ อ่านะคะ

ตั้งสมาธิก่อนนะคะถ้าอยู่คนเดียวได้จะยิ่งดีมากนะคะ
สวดภาวนาเลยค่ะท่องนโมสามจบนะคะแล้วก็อธิษฐานเลยนะคะ
อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเงินนะคะโชคลาภ
สิ่งที่จะได้มาหรือการงานอะไรพวกนี้จะดีเลย
แต่ว่าต้องขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะคะอ่าอย่างเดียวนะคะ อ่าถ้า สมมติอ่าตอนนี้จะลงทุน คือ อย่างเดียว โอ้อะไร ก็ได้หนึ่งเรื่อง
ก็ขอให้ลงทุนครั้งนี้ได้กำไรดีแล้วก็อธิษฐานตรงเลย
แบบนี้ยกตัวอย่างขออธิษฐานตั้งจิตเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้น
ยังไงวันนี้คุณสมยศเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะได้รับวัตถุมงคลไปนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านใครอยากจะเป็นผู้โชคดี
เห็นโพสต์หมอไก่ขึ้นมาปุ๊บเข้าไปเลยคอมเมนต์ชื่อวันเดือนปีเกิด
เรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่นะคะแล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละหนึ่งท่านค่ะ
หมอไก่จ๊ะพรุ่งนี้ขอสั้นเลยจะได้เจอกับอะไรกันบ้างครับ
คนสามวันเกิดต่อไปนี้นะคะเรียกได้ว่าการงานดีการงานปังไกลเกินฝัน